ส่วนเรื่องของการเยียวยาจากทางรัฐบาลค่ะ
เยียวยาโดยตรงก็เป็นเรื่องของเราไม่ทิ้งกัน
เยียวยาเกษตรกรมีการเยียวยาทางอ้อมอีกอย่างหนึ่ง
ก็คือเรื่องของการสนับสนุนเงินสถานธนานุบาลต่าง

เมื่อวานนี้นะคะคณะรัฐมนตรีค่ะมีมติการประชุมออกมานะคะ
อนุมัติกระทรวงการคลัง ให้งบประมาณเงินกู้ของสำนักงานธนานุบาลค่ะ
จำนวน สองพัน ล้านบาทจากธนาคารออมสิน
เป็นการเตรียมเงินทุนหมุนเวียนรองรับธุรกรรมทางการให้บริการรับจำนำแก่ประชาชน
นอกจากนี้ขยายระยะเวลาตัวรับจำนำและลดดอกเบี้ยรับจำนำด้วยนะคะ
เพื่อให้เป็นไปตามการปรับปรุงแผนบริหารหนี้สาธารณะงบปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ได้กำหนดเงื่อนไข
กระทรวงการคลังค้ำประกันโครงการสำนักงานธนานุเคราะห์
รับจำนำเอาเฉพาะของรัฐเท่านั้นนะคะ
ส่วนเรื่องการเยียวยากลุ่มอื่นก่อนหน้านี้มีข่าวว่าจะมีการเยียวยาเฉพาะ
สำหรับกลุ่มผู้เปราะบางเช่นผู้สูงอายุเด็กและคนพิการ
เมื่อวานนี้ในที่ประชุมคณะรัฐมนตรียังคงไม่มีการหยิบยกเรื่องนี้เข้ามาพูดคุยนะคะ
เป็นแนวทางเท่านั้นเองนะคะ
มาดูเรื่องสืบเนื่องค่ะจากช่วงที่มีปัญหาแล้วก็เป็นข่าวดังเลย
เกี่ยวกับเรื่องของการกักตุนหน้ากากอนามัยก็คือช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะคะ
แล้วก็มีข่าวเรื่อยมาจนถึงเดือนมีนาคมช่วงวันที่สิบห้ามีนาคมค่ะ
นายกรัฐมนตรีมีคำสั่งออกมานะคะ
เป็นคำสั่งย้ายนายวิชัยโภชนกิจอธิบดีกรมการค้าภายใน
ปฏิบัติหน้าที่ช่วยราชการนะคะ
แต่หลังจากนั้นค่ะมีการสอบเรื่องนี้มาเสร็จเรียบร้อย
เมื่อวานนี้เองนายกรัฐมนตรีค่ะลงนามคำสั่ง
ให้นายวิชัยโภชนกิจอธิบดีกรมการค้าภายในคือคืนตำแหน่งให้นะคะ
กลับเข้ามาปฏิบัติหน้าที่ที่กรมการค้าภายในเหมือนเดิม
หลังจากที่ก่อนหน้านี้คำสั่งคำสั่งมีขึ้นก็เพื่อเป็นการเปิดโอกาสนะคะ

ต่อมากระทรวงพาณิชย์ค่ะได้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อที่จริง

ระบุว่าการบริหารจัดการสินค้าหน้ากากอนามัยของกรมการค้าภายในดำเนินการภายใต้วิสัยและพฤติการที่จะกระทำในช่วงเวลาและสถานการณ์ที่เร่งด่วน
ซึ่งมีข้อบกพร่องบางส่วนแต่ข้อบกพร่องนี้ไม่ถึงขั้นเป็นความผิดทางวินัยจนถึงต้องให้ออกจากราชการ
เพราะฉะนั้นเป็นที่มาของคำสั่งเมื่อวานนี้กลับเข้ามาทำงานในตำแหน่งเดิมได้
ส่วนก่อนหน้านี้นะคะที่มีข่าวว่าคุณวิชัยเนี่ยยื่นใบลาออกไปหลังจากคำสั่งวันที่ สิบห้า
คุณวิชัยยื่นใบลาออกวันที่ สิบหก ใบลาออกนั้นถูกระงับไปตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด มีนาคมแล้วนะคะ โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ค่ะ